ที่จะตีมือเพราะว่าคนที่ขึ้นไปเที่ยวที่เชียงใหม่เหมือนกัน
อยู่ที่เชียงใหม่ไปที่จุดชมวิวดอยปุ๋ย
ปรากฏว่าขึ้นไปชมวิวไม่พอ
เอาขยะที่คุณถือไปด้วยไปทิ้งตามแถวนั้น

ใช่นะฮะดังนั้นตอนนี้เขาก็เลยเป็นห่วงเรื่องของสภาพแวดล้อม
แล้วก็เขาบอกว่าขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าแก้ปัญหาโดยด่วน
เพราะคุณดูสิขยะขึ้นไปดูแก้วน้ำแก้วกาแฟ
จะถ่ายรูปแล้วติดขยะมาเนี่ยไม่สวยเลยนะ
ใช่นะครับนี่เป็นบริเวณจุดชมวิวดอยปุ๋ยอำเภอเมืองเชียงใหม่
ซึ่งมองลงไปเห็นทะเลหมอกมองหน้าฝนแบบนี้
ก็จะเห็นไอน้ำถูกไหมสวยงามย่าเขียวต้นไม้สวย
แต่ปรากฏว่ามองไปอีกนิดหนึ่งกองขยะนี้เกลือนกาดเต็มพื้นที่ไปหมดเลย
หลังจากที่นักท่องเที่ยวหลายคนขึ้นไปชมความสวยงาม

แล้วนำอาหารและเครื่องดื่มไปทานด้วยแต่ก็ทิ้งไม่เป็นระเบียบนะครับ
จุดชมวิวดอยปุ๋ยอยู่เหนือหมู่บ้านมงค์ดอยปุ๋ย

แล้วก็หมอกที่ปกคลุมพื้นที่ในช่วงหน้าฝนแบบนี้

ก็จะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนขึ้นไปอย่างไม่ขาดสาย

ช่วงหลังมีนักท่องเที่ยวนำทั้งเครื่องดื่ม

พร้อมกับชมธรรมชาติไปด้วยนะครับ

กินไปชมไปโอ้สวยงามบรรยากาศดีอากาศดี
แต่ปรากฏว่าพอกินเสร็จวางไว้ตรงนั้น
หรือไม่ก็ทิ้งในถังขยะแต่ก็ล้นลงมาจากถังขยะ
หรือไม่ก็เห็นใครเริ่มต้นทิ้งชิ้นหนึ่งไว้ตามพื้น

โดยเฉพาะส่วนใหญ่จะอยู่คนต้นไม้ที่มุมเสาอะไรอย่างนี้นะ
ครับตอนนี้นะฮะก็นักท่องเที่ยวเองนะครับ
แล้วก็ชาวบ้านเองเขาบอกว่าขอหน่อยเถอะนะ
ทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปแก้ไข
ติดป้ายเตือนประชาชนเป็นภาษาต่างให้กับคนที่ขึ้นไป
ให้ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับ
รวมถึงอาจจะจัดภาชนะรองรับ

รองรับขยะให้มากกว่าเดิมหน่อยนะครับ